คุณผู้ชมคะมาช่วยกันไขปริศนาหน่อยสิคะ
จอดรถไว้หน้าบ้านดีตอนหนึ่งทุ่ม
ตีสามตื่นมาอ้าวรถหาย
หายไปวับกับตาเลยนะคะ
ต้องไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดูถึงได้รู้ว่า
อ้าวมีขโมยย่องมาขโมยรถไปกลางดึกค่ะ
เป็นรถกระบะเกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะคะเนี่ย
คือเขาจอดไว้หน้าบ้านเลยคุณดูเวลาตีสองห้าสิบสองนาที

กล้องวงจรปิดในหมู่บ้านธนาลักษณ์สองซอยบงกว่าสิบเจ็ด
อำเภอคลองหลวงเนี่ยบันทึกภาพไว้ได้หมดเลยนะคะ
ทะเบียนสี่กไก่นหนูเจ็ดหนึ่งแปดห้า

นายอาทิตย์โททองเจ้าของรถบอกว่า
เขาก็ขับรถกลับมาจอดหน้าบ้านตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
แล้วก่อนจะเข้านอนตอนสี่ทุ่มก็เห็นว่ารถก็จอดอยู่ปกติดีนะ
ทีนี้ตอนตีสามได้ยินเสียงแตรรถดัง
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ออกมาดู
รุ่งเช้าตื่นมาแม่หยิบกุญแจรถจะเดินออกจากบ้านเอ้า รถไปไหนอะหน้าบ้านเนี่ยโล่งใช่ค่ะนายอาทิตย์บอกว่าตอนนี้เขารีบไปแจ้งความไว้ที่สภ.คลองหลวงเรียบ
อยากฝากถึงคนร้ายหน่อยถ้าดูข่าวอยู่นะคะเห็นใจกันบ้างเถอะ
กว่าจะเก็บหอมรอมริบมาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ซื้อรถมาเนี่ยนะ
มันไม่ง่ายเลยลำบากมากช่วยเอารถมาคืนด้วย
ตำรวจเองก็บอกว่าตอนนี้เร่งแกะรอยติดตามคนร้าย
จากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คิดจะใช้หลบหนีอยู่
จะได้นำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วก็เอารถมาคืนเจ้าของให้ได้โดยเร็ว